ไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์โปรยไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้ว
บอกว่าใครอยากโชคดีให้ดูข่าวนี้แล้วจ้องดีๆค่ะคุณผู้ชม ครับ

แต่ว่าตภาพสีทองเคยเห็นหรือเปล่านะคะ
พาไปดูตภาพสีทองที่จังหวัดเพชรบูรณ์

ลักษณะคือแค่เท่าฝ่ามือเองอะค่ะแล้วเนี่ยสีทองเหลืองอร่ามแบบนี้
เหลืองทั้งตัวทั้งกระดองทั้งตัวมันเลยใช่ไหมฮะ
คนที่จับมาได้พี่บุ๊คเขาบอกว่าเขาเชื่อลึกว่า
เขาจะโชคดีแล้วจะมีความโชคดีนับตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปนะคะ
เชื่อว่าหลายท่านเล็งกระดองของเขาอยู่

เล็งกระดองเสร็จปุ๊บชิ่งไปที่บ้านเลขที่เลยค่ะ นะคะ
คุณผู้ชมนี่แหละค่ะเป็นตภาพที่ชาวบ้านเขาจับมาได้นะคะ

บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หมู่ ห้า ตำบลป่าเหลาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
คุณยุทธภูมิเปี่ยมสิริอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นเจ้าของบ้าน
บอกว่าคุณยายของเขาอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะเป็นผู้ตกตภาพตัวนี้มาได้
อาศัยอยู่บ้านเลขที่เอาเลขที่คุณยายก็มี
บ้านเลขที่ สิบสี่ หมู่ห้าตำบลบ้านเดียวกันค่ะ
เมื่อวันก่อนยายได้ไปตกปลาที่อ่างเก็บน้ำท้ายหมู่บ้าน
ซึ่งเป็น ไปแบบนี้ประจำเกือบทุกวันไปตกมาทำเป็นอาหารนะคะ
แต่วันนั้นเนี่ยปรากฏว่ายายได้ตกเบ็ดแล้วก็ได้ตะภาพน้ำตัวสีเหลืองทองเนี่ย
ซึ่งตัวเขาบอกว่าเอ๊ะมันก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
ยายเล่าบอกว่าพ่อเนี่ยเคยตกเบ็ดแล้วก็ได้ตะภาพตัวเล็กครั้งนั้นเนี่ยปล่อยไปค่ะ
หลังจากนำมาเลี้ยงแล้วก็โพสต์เรื่องราวลงในโซเชียลเนี่ยปรากฏว่าชาวบ้าน
ทยอยเดินทางมาดูตภาพตัวนี้ ต่อเนื่องเลยนะคะ
บางคนก็เชื่อว่าน่าจะให้โชคให้ลาบแล้วก็หลายคนบอกว่า
คุณยายที่ไปตกตะภาพตัวนี้มาได้คุณยายเท่าไหร่
ฉันไม่ต้องทวนซ้ำนะครับเพราะที่ฉันบอกไปแล้วนะคะ
บ้านเลขที่คุณยายเลขที่เท่าไหร่ก็บอกไปแล้วไม่ต้องทวนซ้ำเดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อย
ค่ะ คือครั้งแรกที่เคยเห็นครั้งแรกของพ่อด้วยคือพ่อหากินเกี่ยวกับปูปลาแหล่งน้ำมานานนะพ่อก็เพิ่งเคยเจอ อ๋อครับหลังจากเอามาไว้นี่มีคนมาดูไหมเนี่ย ก็เมื่อวาน
โพสต์ใน เฟซบุ๊ก เริ่มเข้ามาแล้วครับ มาขอดูกัน อ่าฮะ ครับผม มีคนมา สังเกตหวยมั้งไหม ก็เมื่อกี้นะครับ ลูกค้าเข้ามา ถามอายุของยายที่ไปตก อ๋อ อายุเท่าไหร่นะยายอะ เจ็ดสิบแปดอ๋อบ้านเลขที่ใหญ่บ้านเลขที่เท่าไหร่ หมู่ห้าเนาะ ยายก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบแปดนะครับ ครับ สิบสี่ครับสิบสี่หมู่ห้า เออ บ้านเลขที่ยายตอบมาฉะฉานค่ะ ชัดเจนแบบนี้นะคะ เอาล่ะ ครับ

เขาก็จะเลี้ยงไว้นั่นแหละเพราะเขาเชื่อว่าหลังจากนี้
เราถามต่อว่าเอาไปโพสต์ในโซเชียลแบบนี้มีคนติดต่อมาขอซื้อหรือยัง

มีคนติดต่อมาขอซื้อเขาบอกว่าไม่ขาย
ไม่ขายนะคะเขาบอกว่าเขาก็ไปเช็คราคามาเหมือนกันนะราคาค่อนข้างสูงนะคะ
เอาล่ะคุณยุทธภูมิบอกว่า
จะเลี้ยงดูตภาพสีทองตัวนี้
จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะจากกันไป
แต่ว่าคงมีชาวบ้านนะนะมากราบไหว้ ใช่ค่ะ